หลายคนตอนนี้อยากจะตรวจอยากจะรู้ว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
และนี่คือเป็นที่มาของโครงการจากทางไทยรัฐกรุ๊ป
นะคะในการตามหารับผิดแอนติเจนเทส
เพื่อรวบรวมแล้วเอาไปให้หน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข
ได้ตรวจประชาชนทั่วไปค่ะ
ตามที่ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดหาอุปกรณ์การตรวจหาเชื้อโควิด สิบ

มอบให้กับกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสชเพื่อที่จะไปตรวจคัดกรองแบบเชิงรุกให้กับประชาชน
มีการส่งมอบอุปกรณ์รับผิดเทสไปแล้วชุดแรกนะคะ
ชุดแรกเนี่ยมีประมาณ ห้าหมื่น ชุด ขนส่งผ่านระบบไทยรัฐโลจิสติกค่ะ
กรุงเทพมหานครเองก็ได้เริ่มนำอุปกรณ์รับผิดเทสไปตรวจหาเชื้อกับกลุ่มเสี่ยงในเขตทวีวัฒนาและบึงกลุ่ม
ชุดตรวจนี้เป็นชุดตรวจโควิด Antigen Test สามารถแสดงผลได้รวดเร็วค่ะ
นาทีเท่านั้นคือตรวจปุ๊บนั่งรอถ้าขึ้นหนึ่งขีดหมายถึงไม่ติดเชื้อถ้าขึ้นสองขีดแปลว่าติดเชื้อ
นางศิลปะสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกทมค่ะเปิดเผยว่าจะมีการส่งอุปกรณ์รับผิดเทสไปให้ประชาชนสามารถตรวจโควิดตัวเองได้เลยที่บ้าน
โดยเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเข้าไปแนะนำการใช้งานอย่างใกล้ชิด
เพื่อลดความแออัดในการเดินทางมาตรวจจามตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานครตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมที่ชมข่าวเนี่ยจะเห็นภาพนะจุดตรวจของกรุงเทพ โอ้โห แล้วยืนชิดชิดชิดกันนะคะจะเป็นการแพร่ระบาดนะคะ
ตอนนี้เองกรุงเทพมหานครกระจายรับผิดเทสไปตามเขตต่างๆแล้วจำนวน หกพัน ชุดค่ะ
เจ้าหน้าที่อนามัยของแต่ละเขตสามารถไปใช้ตรวจหาเชื้อประชาชนถึงบ้านเลย
หรืออาจจะตั้งจุดเป็นจุดย่อยนะคะที่หน้าชุมชน
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
รวมถึงวางแผนในการจัดส่งให้ประชาชนแต่ละบ้านไปตรวจด้วยตัวเองค่ะ

ทั้งนี้หากตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด
เจ้าหน้าที่จะออกหนังสือรับรองการตรวจเบื้องต้น
คัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากกลุ่มเสี่ยงและจ่ายยาฟ้าทลายโจร
เพื่อให้กลับไปดูแลและรักษาตัวเองที่บ้าน
ที่ร่วมกันจัดหาอุปกรณ์ตรวจโควิด สิบเก้า ให้กรุงเทพมหานคร
เอาไปใช้ตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อเชิงรุก
เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากกลุ่มเสี่ยง
และส่งเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วนะคะ
แต่ว่านอกจากพันธมิตรทั้งสามสิบสามแล้ว
ถ้าใครร่วมใครสนใจร่วมสนับสนุนการจัดหารับผิดเทส
เพื่อส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่กรทมค่ะ
ทำได้แบบนี้นะคะโอนเงินสมทบทุนค่ะ
ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
หมายเลขบัญชีค่ะขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ

ให้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดหารับผิดเทส
ให้กับประชาชนเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ที่จะทำให้เราสกัดโควิดสิบเก้าได้
เจอเร็วตรวจเร็วสกัดเร็ว ค่ะ